อะไรฮะ ดิฉันมีกะหล่ำดอกมาสู้
ร้านนี้เขาบอกว่าลดโหดเหมือนโกรธโควิด

งั้นก็ขายไปดอกละเนี่ยค่ะลูกละสิบบาท โอ้

ใช่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะที่ตลาดภาษีซุงอำเภอเมืองชัยนาทนี่เป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดที่ชัยนาทแล้วนะ
ชาวชัยนาธเนี่ยเขาจะมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดแห่งนี้มาแบบไม่ขาดสายเลย
แล้วร้านนี้ดูสิคึกคักเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเอากะหล่ำดอกเนี่ยมากันแบบใส่เข่งเนี่ยนะ
ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยหัวประมาณครึ่งตันแล้วเนี่ยเอามาจากสวนเลยจัดโปรสถานโควิดมาก
ขายหัวละสิบบาทเท่านั้นเองไม่ว่าจะขนาดไหนไซส์ไหนเนี่ยราคาเดียวเลย
คนต่อคิวกันเพียบแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ลูกจ้างของที่ร้าน
โอ้โห คือพยายามตัดตรงใบเขียวเนี่ยแทบไม่ทันมือเป็นระวิงเลยค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณเรืองกิจอ่ำยศนะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดไง
ประชาชนเขาก็รัดเข็มขัดในการซื้อของ
ทางร้านอะ ก็ติดตามข่าวอยู่อะเลยมาจัดลดราคารถโหดเหมือนโกรธโควิดนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีข่าวพริกที่แพงเลยอะขายไปเลยกะหล่ำหัวละสิบบาท
เอามาจากสวนที่นครสวรรค์ด้วยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้กินกะหล่ำกัน
ไม่ต้องได้กำไรมากแต่ว่าได้รอยยิ้มก็เกินพอแล้วนะจ๊ะ
อย่างเงี้ยเนาะก็เหมือนช่วยช่วยกันไปอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เจ้าของร้านเขาบอกอีกด้วยนะจะขายหัวละสิบบาทแบบนี้ไปเรื่อย

แล้วก็จะขายจนกว่าจะหมดฤดูการของกะหล่ำดอกเลยนะคะ